ปีเตอร์

ต่อเลยคนที่ หกเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลต่อไปคู่ที่หก

เมื่อกี้นี้มีคุณปีเตอร์คุณบี้คุณกุ๊บกิ๊บ

ล้างท้องร้องหาผัว

ไปต่อที่คู่จิ้นฟินไม่ลง
เห็นบอกเอ๊ะพูดกระจุยเดี๋ยวขอถามนอกรอบแป๊บหนึ่ง

ไม่ใช่เขาเป็นของแกมมี่

ของพี่ถาเขา รู้อะไรเล่าให้ฟังบ้างนี่
ก็ตอนนี้เขาก็คบกันไม่ใช่เหรอเขาเปิดเผยแล้วนี่

แต่เขาก็ยังแบบว่าเหมือนไม่เปิดเผย

แต่เขาบอกว่าพอนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์เขา

เขาแบบว่ามีข่าวว่าแอบรักกันในกอง

คุณเล่นกับเขาไม่ใช่เหรอละครเรื่องนั้น

แล้วเพราะว่าจุ๋ยเนี่ยอายุเยอะกว่าอะไรแบบนี้
แต่พุทธเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
ไม่ควรจะใช้คำว่าคู่จิ้นฟินไม่ลง

จริงเหรอ เมื่อกี้เขา ส่งไลน์มานี่ ดูทั้งหมด อ่าถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย อยากดูหน้าทีมงาน
ครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ทีละคน เสียงที่

เขาเนี่ยแหละฮะ คนแรก แองจี้ก่อนแองจี้ก่อน แองจี้ก่อนแองจี้แองจี้ แองจี้

คุณ ก้องอะไรล่ะ ก้องคุณก้อง

จะเป็นคนที่ส่งเรื่องหวยมาให้ตลอด

คือเอาเป็นว่าถ้าข้อมูลอะไรที่พวกเราอ่านไปทั้งหมด

ก็คือพวกเนี้ยเขาใส่ข้อมูลให้กับพวกเรา นั่นน่ะ

ซึ่งเราจะได้ยินเสียงพวกเขา

เหมือนมีพิธีกรอยู่ สิบสอง คนในนี้ ตลอดเวลาจริง อ้าวคนต่อไป เอออันเนี้ยอันเนี้ย อะคนต่อไป โดมปกรณ์ลำ ๆหล่อ
ทำไมต้องดอช้าง ลากไปไหนล่ะลากไปไหนไม่อยากรู้หล่อช้างลากลากไปไหน ตอนนั้นจำเรื่อง
ดีเบียร์ได้ไหม จำคดีเบียร์ได้ไหม
อะไร ตอนนั้นที่เขาถือขวดเบียร์
แล้วก็เลยลากคนในวงการไปด้วยกันหมดเลยไง
ก็เลยเป็นหล่อ ช้างลาก ยกว่าเดือดร้อนกันทั้ง เรี

อยู่นั่น ช้างอะไรล่ะผมอะ ช้างอะไร เออคุณหนุ่มช้างอะไรคุณผู้ชมถ้ารู้ช่วย ไลน์มาบอกพวกเราด้วยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาบอกออกไม่ได้
ไม่ต้องส่งมา เอาต่อไป ไป อ้าว

ก็คือลากเพื่อนในวงการไปโดนด้วย
อยากรู้โดมตอบว่าไง แฮปปี้

แฮปปี้ อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าช้างเป็นสัตว์มงคล

ฉายาเขาว่าช้างอะไรอย่างเงี้ย อ่าโอเค ต่อไป เขาก็ว่าอย่างนั้น เขาก็ว่า

เขามีการประมวลตั้งแต่ภาพพอสยังหน้าเรียวอยู่หลังเนี่ย
พร้อมก็น้อยอกน้อยใจว่าตัวเอง

คือแบบอย่าเล่นเขาหนักนักเลยอะไรอย่างนี้

ใช่เขาประสบบัติเหตุแล้วไม่ยอมออกกำลังกายไง

บางคนก็บอก ก่อนก่อนประสบอุบัติเหตุ

ช่วงหลังใช่ไหม คือกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยบอกว่าจากเขาที่เคยกลายเป็นหนุ่ม
เป็นพระเอกหน้าหยกจริง หน้าหยกแล้วก็กล้ามแน่น
มีคนไปบอกว่าเขาเหมือน ถึงขนาดเขาลงไอจีเขาเลยล่ะ
นี่นี่คือเบื่อนะไอ้พวกที่มานั่งจับผิดคอยมานั่งลงข่าวว่าผม
คุณแคปไว้ใช่ไหม คุณแคปหรือ ไม่ใช่เขาเขาอยู่ไอจีเขา

ลงข่าวโจมตีเรื่องน้ำหนักของผม
ผมเข้าใจนะว่าอ้วนขึ้นจริง

แต่บางทีคนทำงานวงการบันเทิงเหมือนกัน

กัญชัยฉันกำลังเปิดไอ้
ทำไมต้องมาเขียนข่าวกันแรงแบบนี้
บางรูปมันก็เป็นมุมกล้องที่ดูบวม
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพยายามให้ผมดูแย่ตลอด
ทำงานมาพยายามทำเพื่อครอบครัว

ไม่ได้ประชดผมน้อยใจครับ
ผมพยายามอยู่นะครับช่วยกันนิดนึงขอบคุณครับ

แต่เขาก็ออกมาบอกว่าบอลเป็นพี่ชายผมครับ

เนี่ยที่รูปล่าสุดเนี่ยรูปเมื่อวาน ไหนดูดิ
หน้าเล็กลงมาหน่อยไหม ต้องโบหน่อยป่ะ
แกแกเชื่อใช่ไหมถ้ามุติมันไปยอมทำเธอหมาดเนี่ย
Thermage กดลงไปเนี่ยนะ แล้วก็ Ulthera ซ้ำ

อย่าเลยฉีดทุกอาทิตย์อย่ามา ไม่มีไม่
อย่ามาพี่หนุ่มกัญชัยฉีด ทุกอาทิตย์ ที่ ธรรมชาติล้วน

สรุปในขณะฉันกำลังไปบล็อกยาชาอยู่อะเนาะ

แต่กลัวกับเขาเพื่อนจะนอนทำสด

กลัวยาชา ไม่มี ไม่มีกัญชัยฉีดทุกอาทิตย์บอก เลย ไม่มีไม่มี

อันนี้ดีอันนี้ดีเอาต่อไป แต่ยังไงก็

ลับมา กลับมา มาริโอเมาเลอร์ ปากอืม ช้างใหญ่ช้างยิ้มมาแล้ว

กระเทยกรี๊ดกรี๊ดไม่ต้องกระเทยหรอก
ฟิลิปปินส์เองก็มีการถ่ายทอดเขามีการถ่ายทอด

คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคนแทนที่จะไปโฟกัสว่า
เขาเป็นดาราไปจับใบดงใบดำใบแดงอะไร

แต่ดันไปโฟกัสเรื่องหัวนม

ทุกวันแล้วจริงมานั่งดูผู้ชาย

เวลาแบบผมเวลาผมแบบเลื่อนไอจีอย่างเงี้ยแล้ว

เห็นเวลากดเข้าไปดูมีแต่นมตุ้มๆอย่างนี้

แล้วบางวันก็ส่งคลิปลามกอะไรไม่รู้มาให้หนิงดูประจำเลย

ได้ นางฟ้าฟรีแลนซ์

น้องเป็นเด็กที่ดีแล้วก็น่ารักมากคนนึงเลยแหละ
เพราะจริงต้องบอกว่านางเป็นนางเอกที่แบบว่าช่วยงานลาดงานหลวงทุกงาน
สามารถขึ้นเหนือล่องใต้ในวันเดียวกันน่ะ
แต่เมื่อวานคุณม้าเขาบอกว่ามีตัดสินอะไรใหม่ดาวิกา

แค่ คือผู้เล่นเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไรนะ แค่ ยกตัวอย่าง
อันนี้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเดี๋ยวจะตกใจ

ไม่คุณม้าแกก็พูดเหมือนกับเหมือนกับเราบอกแกในรายการ
บอกว่าลองพูดสิว่าถ้าเป็นคุณคุณจะตั้งฉายานี้ว่าอะไรอย่างนี้
พอมาถึงน้องใหม่แกก็ตั้งแบบเหมือนกับชื่อที่ค่อนข้างจะรุนแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

ไม่จริงก็เมื่อวานนางยังโทรคุยกับแฟนอยู่เลยเจอนางอยู่อะเมื่อวานเนี้ย

กลายเป็นประเด็นยิ่งกว่าประเด็นว่าพลอยเชอร์มานหายไปไหนนะ

ตอนแรกก็นึกว่ารอบวันเสาร์นางไม่ขึ้นนะนางจะมาขึ้นรอบวันอาทิตย์

สรุปรู้ไหม ทำไมตรงนี้ ไม่รู้
มดดำพูดไม่รู้ อะงั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าไม่รู้เรื่อง

นั่งสร้างบ้านบนทางสามแพ่ง

แล้วก็เหมือนแบบว่านางรู้มาก่อน
ต้องดูให้ได้นะมูไนท์ คืนนี้ เออแล้ว คืนนี้นะ คืนนี้นะเออ

เมื่อกี้สุดท้ายที่บอกไว้นี่เกซาเร้ง
เป็นกระเทยชอบกินซาเล้งสามร้อยบาท
เวลาซาเล้งขี่จักรยานซาเล้งมาก็เรียกเด็กเข้ามาในบ้าน
จ่ายสามร้อยให้ล้างบ่อปลาให้ด้วย

อีเจกับจิตอีเจมีลูกอีเจลูกเดินได้

เดี๋ยว ก่อนจบรายการช่วยสวัสดีคุณผู้ชม

ลาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอไทยรัฐนิวโชว์ครับ ขอบคุณนะคะวันนี้ค่ะกลับมาพบ ค่ะ